ช่องเก้าใช่เหรอ เขาไม่เรียกไอ้ อะไรนะ ขอบคุณนะครับสื่อ

แหนสื่อนะครับนะครับนะครับทีมงานพี่เอกนักบุญมีกระดูก
ขอขอบคุณ ทีมงานนะครับขอขอบคุณ พี่น้องชาวอำเภอ
วารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีทุกท่านนะครับที่ให้การ
ดูแลต้อนรับให้กำลังใจนะครับ ทีมงานพระเอก
กำลังใจทุกกำลังใจนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ
ทีมงานของเราก็ขออำลาทุกท่านนะครับ เนื่องจากได้เสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะฮะ
นี่แหละครับคือความภาคภูมิใจนะครับ นะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจ ที่ส่งมอบให้ทีมงานมวยที่ร่วมตันยูทีม
นะครับ ขอกราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาว สองสู่พิชิตเพื่อประชาชน
ขอบคุณ เจ้าหน้าที่ดูโฮมนะครับ ภาพแบบนี้ ไม่ได้เกิดขึ้นทุกปี

ทีมงานเราหลายท่านถึงกับพูดไม่ออก นะครับแทนคำขอบคุณ นะครับ
พี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานี ทุกกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญนะครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้กับพี่บิน และ

นะครับ
ของเพื่อน ท่าน
เสมอหนึ่งกำลังใจ ช่วยผลัก
ขอบคุณกำลังใจจากทุกท่านนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ดูแล ทีมงานพระเอกใจบุญนะครับ บินเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์และทีมงานมูลที่ร่วมกตัญญูนะฮะ กว่าไอรอนแมน
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณดอกไม้ทุกดอกนะครับ ถ้าขอมา
ทุกผืนนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมีความหมายมีความทรงจำที่ดีนะครับ
จากใจ พระเอกใจบุญบินเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะครับ
จากกันแล้วขอให้สุขทุกคนมีแต่ความสุขครับผม